ไปกินที่ก๋วยเตี๋ยวป่าช้า
ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ว่านี้คือร้านก๋วยเตี๋ยวป้าชิดครับ พี่เบิ

ยังไง อย่างนี้ก็ต้องมีเพื่อนไปกินแล้วแหละถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวป่าช้า
งั้นปุ้ยไปเดี๋ยวพี่ให้ตังค์เพิ่มไปน้องเอ้ย กี่บาท

หลังวัดท่าพระในซอยจรรย์สนิทวงซอยสี่กรุงเทพมหานครครับ
เปิดขายเฉพาะช่วงกลางคืน ค่ะ
ที่ว่าหลอนก็เพราะว่าเหมือนอยู่ในโลกของวิญญาณนะครับ

จะต้องเข้าทางประตูวัดท่าพระนะฮะ
แล้วก็เดินไปหลังวัดผ่านป่าช้าไป
ป่าช้าก็มีโกรธใส่กระดูกวางเรียงลายกันอยู่
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเนี่ยบรรยากาศโอ้โหช่างถ่าย

นะฮะมองขึ้นไปอาจจะมีใครยืนคู่ต้นตานอยู่หรือเปล่า
นะครับเดินเรียบกำแพงเมื่อสักครู่ไปครับ
จะเห็นบ้านไม้สองชั้นนั่นคือที่ตั้งของร้านป้าชิด
หรือก๋วยเตี๋ยวป่าช้าอยู่ข้างกำแพงป่าช้าเลย
กินกันไปบรรยากาศชิวชมวิวโกรธใส่กระดูกไป
นะฮะก๊อฟ ได้บรรยากาศไปอีกแบบ
นี่แล้วขายหลากหลายมีครบนะ
หมูตุ๋นมีเนื้อมีไก่สูตรโบราณครบเครื่องนะครับ
ถูกใจคนนอนดึกแหละแล้วราคาเนี่ยจับต้องได้
บาทกินอิ่มนอนหลับน้ำเปล่าบริการฟรีผักเติมไม่อั้น
โอ้โหดูเส้นดินะครับผมชอบมากเลยไอ้บะหมี่เส้นแบนๆแบบนี้
ลูกค้านะมีทุกเพศทุกวัยส่วนใหญ่จะเป็นคนทำงานกะกลางคืนครับ
คือเมื่อก่อนร้านนี้นะครับขายก๋วยเตี๋ยวเฉพาะเนื้อเท่านั้น
แล้วก็มาเพิ่มก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่เอาใจ ลูกค้าทุกแบบทุกประเภทที่ชอบ
บอกต่อกันปากต่อปากครับจนชาวเน็ตที่เคยมาลิ้มรสชิมรสชาติ
เขาบอกอร่อยจริงถ่ายภาพแล้วก็โพสต์นะฮะแล้วก็ท้าคนอื่นบอกว่า
มาลองได้เนี่ยนะฮะใครหิวยามดึกลองดูครับทางเข้าเปลี่ยวจริงครับ
นี่นะฮะส่วนคุณผู้ชมที่สนใจนะครับไปได้เลยครับลองชิมก๋วยเตี๋ยวป้าชิด
ก๋วยเตี๋ยวป่าช้าเปิดตั้งแต่ห้าทุ่มเวลากำลังดีเลยฮะนะครับ
แต่ว่าผมว่าคนกินขนาดนี้ต้องอร่อย
ถึงว่าพี่เบิร์ตเอาข่าวนี้มาตอนตีห้ากว่า
นี่ร้านน่าจะกำลังเพิ่งจะปิดมั้งเนี่ยตีห้าห้าสิบเนี่ยนะ

ไปไหม ไปไหม สักชามไหม เดี๋ยวเอาตังค์ไปนะฮะแล้วถ่ายคลิปส่ง